เห็นช้างลิงฮิปโปแมวน้ำเสือดาวและสิงโต

ช้อยมีช้างหมีและแมวน้ำ

เขาตอบหมีแต่อาจารย์บอกว่าผิด อ้าว คุณอยากเห็นหมี แล้วคำตอบคืออะไรอะ ก็ไหนบอกว่าขุนอยากเห็นหมีไง
พ่อพาขุนไปสวนสัตว์แล้วก็ไปเห็นช้างลิงฮิปโปแม่น้ำเสือดาวและสิงโต
คำถามคือขุนอยากเห็นอะไรเด็กเขาตอบหมี
ก็หมีอะ แต่มันผิด เขาก็เลยเอ๊ะมันยังไง
อันนี้มันคือแบบทดสอบเด็กทำไมครูถึงให้คำตอบนี้เป็นคำตอบที่ผิด
เป็นโรงเรียนสากรประชานุกูลจังหวัดชุมพรเอาเดี๋ยวมาดูกันว่าจริงหรือไม่จริง
ซึ่งมันคือมีคนเอาข้อความเหล่านี้เป็นข้อความเป็นโจทย์ไปโพสต์ในเฟซบุ๊ค
ก็ยิ่งสร้างความข้องใจว่าอ้าวถ้าไม่ใช่หมีแล้วแล้วขุนอยากเห็นอะไรอะ
คำตอบมันมีช้างมีหมีมีแมวน้ำก็ตอบหมีทำไมมันถึงผิดอะ
ทีนี้ผู้สื่อข่าวของเราก็เลยลงพื้นที่ไปที่โรงเรียนนี้
โรงเรียนสากรประชานุกูลที่ชุมพรนะฮะไปสอบถามข้อเท็จจริงจากผู้บริหารของโรงเรียน
หลังจากเพจดังได้โพสต์เรื่องนี้แบบทดสอบเด็กเนี่ย
ถูกวิพากษ์วิจารณ์และส่งผลกระทบด้านลบกับโรงเรียนเป็นอย่างมาก
วิทยาฐานะครูชำนาญการรักษาราชการแทนผู้อำนวยการโรงเรียน
สากรประชานุกูลบอกว่า เรื่องที่เกิดขึ้นที่เป็นข้อมูลเนี่ย
ไม่เป็นความจริง เนื่องจากโรงเรียนยังไม่ได้สอบ
ยังไม่เคยใช้ข้อสอบอันนี้เลยในการสอบเด็ก
โดยวันที่เพจโพสต์อ้างถึงวันปฐมนิเทศ
จัดขึ้นระหว่างวันที่ สิบสามถึงสิบห้า พฤษภาคมที่ผ่านมา
วันนั้นจะมีการปรับพื้นฐานเบื้องต้นเท่านั้นไม่มีการให้เด็กสอบข้อเขียนอะไร
แล้วยืนยันว่าโรงเรียนไม่เคยนำข้อสอบนี้มาใช้ทดสอบกับเด็ก
ไปฟังเสียงท่านรักษาการผอนะครับ
ในเรื่องของข้อสอบนะคะ ข้อสอบนี้นะคะตั้งแต่เปิดเรียนมา
เรายังไม่มีการจัดกระบวนการเรียนการสอนที่นำแบบทดสอบมาวัดผลสัมฤทธิ์ของนักเรียน
เพราะนักเรียนอยู่ในช่วงของการปรับตัวนะคะ
ฉะนั้นจากข้อมูลดังกล่าวที่เราได้รับข้อมูลจากเพจล่าเนี่ยค่ะ
บอกได้เลยว่าไม่เป็นความจริงค่ะ
แต่จริงแล้วก็อยากถามนะใครเป็นคนคิดโจทย์นี้เนี่ย
คือหรือว่าจริงแล้วต้องการจะล้อเลียนหรือเปล่า
คือหลังเนี่ยมันก็มีบางคนบางกลุ่มเหมือนกันที่
เหมือนกับว่าตั้งอะไรแบบนี้มาตลกล้อเลียนจากเหตุการณ์จริงที่มันเคยเกิด

คิดกันแล้วเด็กเขาจะตอบยังไงนะฮะ
ทั้งนี้ทางด้านของรักษาการภูมิในการก็บอกว่าจากการสอนพิเศษนั้น
โรงเรียนจะมีการสอนพิเศษหรือว่าติวเข้มเป็นครั้งเป็นคราวตามความเหมาะสม
ส่วนใหญ่จะเป็นการสอนพิเศษในช่วงเย็นของวันปกติ
บางครั้งก็จะมีการนัดผู้ปกครอง
ในช่วงที่เขาว่างสะดวกให้พาเด็กมาเรียนพิเศษในวันหยุด
ส่วนข้อมูลตามเพจที่ชื่อว่าเพจล่าเอาไปลงเนี่ยเป็นการสอนพิเศษของนักเรียนของโรงเรียนสากลประชานุกูลนั้น
ก็ไม่เป็นความจริงนะครับ
อันนี้ก็เป็นโจทย์ที่เอามาฝากกันนะฮะอืม